มาดูที่ชัยภูมิครับมีผู้หญิงคนหนึ่งร้องสื่อขอความยุติธรรม
หลังจากถูกอดีตแฟนนุ่มซึ่งเป็นตำรวจเนี่ย
บุกมาที่บ้านโดยเธอเอาคลิปวงจรปิดในบ้านของเธอเนี่ย
เอาออกมาเป็นหลักฐานในการแจ้งความเลยนะคุณ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปที่ฝ่ายชายบุกเข้ามา
นี่คลิปด้านบนนะมุมมองด้านบน
นี่คือในบ้านแล้วนะนะครับ
เข้ามาถึงประตูชั้นในแล้วนะฮะ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ถีบประตูหน้าบ้าน

ทีนี้เขาเดินไปไหนเขาเดินอ้อมไปนู่น
ไปเข้าประตูด้านหลังด้านหลังตรงห้องครัว
แล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายของนางสาวเพ็ญนภาปาพิลาปานพิลา

ซึ่งภาพทั้งหมดจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของเธอ
ตัวเธอจะนำไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความร้องทุกข์
ต่อพนักงานสอบสวนสพเมืองชายภูมิ

คือสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์ไตรทิพย์สังกัดชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิชายในคลิป
ซึ่งจริงแล้วก็ไม่ใช่คนใกล้ไกลที่ไหนหรอก

เป็นอดีตสามีของเธอนะครับ
นางสาวเพ็ญนภาเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ย
คบหากับสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์นานแปดเดือนแล้ว
แต่ภายหลังเนี่ยจับได้ว่าสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์เนี่ยหรือสามีเนี่ย

มันมีเรื่องแบบนี้มาตลอดในการช่วงคบหากันนะคุณนะ

แล้วก็ให้สิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์ขนข้าวขนของ

ที่ผ่านมานะครับสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์ก็ยังคงคมคู
คุกคามสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเธอมาโดยตลอด
เรื่องของการอยากจะมาขอคืนดีบ้างแหละ
แต่ทั้งที่สิบตำรวจเอกนายนี้

ตัวนางสาวเพนภาก็เลยงง
งว่าจะใช้ชีวิตกันต่อไปยังไงคุณ
ก็พยายามแยกกันแล้วแล้วตัวเองก็ไปมีคนอื่นแล้ว
และยังวนเวียนกลับมาจะง้อขอคืนดี
แต่เป็นการง้อขอคืนดีแบบรุนแรงไงคุณ
และล่าสุดตามที่ปรากฏในคลิปนะครับ
คือสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์ปีนรั้วบ้านเข้ามา
แล้วก็มาถีบตรงประตูกระจกตรงนี้ใช่ไหมคุณ
เสร็จแล้วนะตัวผู้หญิงอยู่ในบ้าน
ตัวผู้หญิงวิ่งเข้าไปหลบในห้องนอน

ได้ยินเสียงสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์เนี่ย
อ้อมหลังไปถีบแล้วก็ไปพังประตูครัว

ตัวของนางสาวเพนภากลัวหนักเลยคุณ
เข้าไปในห้องน้ำภายในห้องนอน
ปรากฏว่ากำลังโทรศัพท์แจ้งตำรวจ

ดิฉันอยู่ที่บ้านเลขที่นี้หมู่บ้านนี้พื้นที่นี้
ตำบลพูดแค่นี้คุณยังไม่ทันบอกชื่อตำบลเลย
ปรากฏว่าสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์
ทุบห้องน้ำเข้ามาลากตัวเธอ
ทุ่มลงเตียงทุ่มลงพื้นทำร้ายร่างกายของเธอนะฮะ
ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยนะครับ
คือเขาพยายามกลับมา
แล้วก็กลับมาเหมือนมากวนนะคะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็มากดออดกดออดเรียกหน้าบ้าน
ให้เราเปิดประตูถ้าไม่เปิดเขาก็จะยิงปืน
จะทำบ้านพังบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

ลากเธอกระชากหัวเธอออกมาจากห้องน้ำในห้องนอน

เสร็จแล้วก็จิกหัวเธอดึงคอเธอ
เอามาทุ่มลงพื้นแล้วเธอก็หัวฟาดตรงเก้าอี้เนี่ยคุณ
เป็นเก้าอี้ที่สิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์
เอาพังประตูห้องนอนของเธอเข้ามา
เธอก็ชี้ให้ดูทุ่มใส่เตียงทุ่มใส่นี้
เธอก็เอาคลิปทั้งหมดไปแจ้งความดำเนินคดี
บอกว่าเรื่องล่าสุดมันน่าจะมีสาเหตุ

แล้วไปเจอสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์อดีตสามี
ซึ่งจริงก็มากับหญิงอื่นด้วย
ทีนี้พอมากับหญิงอื่นและหญิงอื่นคงจะหึงหวง

สิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์ก็เลยโมโหมาโมโหใส่เธออีก
ค่ะ แล้วก็ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยคือเมื่อเช้าเนี่ยนะคะ
ก็ทางด้านนางสาวเพ็ญนภาเนี่ยนะคะก็ไปพบกับทางด้านสารวัตรสืบสวน
ที่สพเมืองชัยภูมินะคะแล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติม
บอกด้วยนะคะบอกว่าเรื่องนี้จะให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุด
ส่วนทางด้านผู้การจังหวัดก็บอกว่ามีการเรียกสิบตำรวจเอก
มามามาพูดคุยแล้วแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ยืนยันจะให้ความเป็นธรรม

คือตำรวจทำผิดก็ต้องโดนดำเนินคดีเหมือนกัน